เปิดมาติดรณชัยมงแล้วไปเข้าทางวรุษ
จี้ลูกนี้ได้ยิงโอ้โห
หลุดเดียวล่อเป้าเลยครับรุดหวังสแมวแต่ว่ายิงหลุดไป
โอ้เกมโต้กลับของเรายังเป็นจุดเด่นนะครับ
โอกาสแรกยิงลูกนี้ ให้

แล้วก็ยิงไกลตรงตัวของทางคณิสรบ้าง
สวีดิดอฟฟรีคิกของอุซเบย์ยิงไกลจังหวะนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งเลยครับคณิสรยังดีไม่มีตัวบังนะครับ วิ่งเข้ามาแล้วซัดเลยครับ กะว่าจะเล่นตรงกลางครับ

ยัดเข้าใน แม่ฉลับหวาดเสียวเลยครับ
ตัดกันให้ดีครับบอลสูตรนี่วันนี้อย่างที่โค้ชหมีรักพลสายเด่นงามบอกครับ

ดูครับเปิดมาให้ชิงจังหวะเล่นเลยครับ
ออกจากเท้าในหวาดเสียวแต่สุดท้ายหลุดกรอบครับ
แต่จังหวะเดียวแล้วยิงได้เลยครับ

อภิวัตได้ล่อเป้าแล้วเลือกให้มายิงหนึ่งศูนย์
ได้ประตูจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับ โอ้
ต้องบอกว่าการเคลื่อนที่ของเราสุดท้ายจนหลุดไปเลยครับอภิวัตร
ได้บอลมาแล้วก็แต่งให้มูฮัมหมัด

หนึ่งต่อศูนย์ทีมไทยนำอุซเบกิสถานแล้วครับ
โอ้โหต้องบอกว่าการเข้าทำยังยอดเยี่ยมครับ

รอมูฮัมหมัดขึ้นมาแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านี่แหละครับ

ต้องชมอภิวัตรด้วยครับ คนแอสซิสต์ให้กับโมฮัมหมัด
คือเขามาคุมพื้นที่หมดทั้งสองคน

เดี๋ยวก่อนครับโอ้โหเกือบจะโดนอีกแล้ว
มาทับตำแหน่งกันมันทำให้ช่องว่างตรงฝั่งตรงข้าม
นี่ได้ลุ้นทุกครั้งเหมือนกันนะครับอุซเบกิสถานอู้เอาบอลลงดีครับ
แล้วจะยกลูกนี้ อันนี้สอนตำแหน่งไปแล้วครับ
พรมงคลยกหนีไล่เส้นสวยบอลไม่ออกด้วยแล้วตัดสินใจยิงเลยโอ้โห
หลุดออกเสาสองครับน่าเสียดาย โอ้ยกบอลมาสวยมากครับ
พรมงคลแล้วหลุดมาสายลูกนี้อื้อหือ
แล้วจังหวะสองดีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับ นี่ครับโอ้โห
ดูวางเท้าแล้วยิงโอ้โหชนเหลี่ยมนอกออกเลยครับ

เปลี่ยนจุดชัยวัฒน์เหยียบคืนทิ่มต่อสวยครับเจษฎาให้กับอภิวัฒน์
ของเรายิงโอ้โหชนเสาไม่ได้ครับ
โอ้ชนเสาสุดท้ายเด้งออกมานิดเดียว
อ่านปากเลยครับ ตามที่อภิวัตบอกนิดเดียวครับ โอ้
เล่นกับทางเจษฎาต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับ
ฝากมาให้เจษฎาแล้วก็ตามมารับ
เจษฎาชูเดชโอ้โหระยะนี้เขาเผลอครับแต่เราจบไม่ได้
เขาก็ตามสูตรเราเกือบจะไม่ทันแล้วเหมือนกันครับจังหวะนี้
แล้วจะให้เจษฎาเปลี่ยนทางลูกนี้ชนคานข้างบนเลยครับ

เพราะจังหวะพวกนี้บางทีเราเล่นเกมรับเนี่ยเจอทีมใหญ่
ถ้า set play เราน่ากลัวนี่ โหทำให้เกมเปลี่ยนได้เลยครับ โอ้โห
สุดท้ายก็โทรไปโดนจับดื้อครับ
เอาละครับต้องเข้าไปคุยนะครับ ยังไงดีครับ
จังหวะของโชลิเชฟบอกว่าบอลเนี่ย ไม่ได้โดนแขนของเขานะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าดีกว่าครับ ครับ ดูชัดๆตรงนี้แหละครับ อือหื อครับ อืมแต่จังหวะนี้ แม่จังหวะนี้ก็โดนบริเวณหัวไหล่นะครับ

โอ้น่าเสียดายครับกึ่งกึ่งน้องอกด้วยซ้ำไปครับ
ฟาวครบหกครั้งตามกฎิกานะครับ
ต้องเสียจุดโทษจุดที่สองระยะสิบเมตร
เอาเถอะครับจะท่าไหนก็เอาครับรุสตัม
โอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหเกียรติยศ
ถือว่าท่ายืนใช้ได้ครับแต่สุดท้ายแล้ว
ดูเหมือนจะออกมาก่อน ฟาวล์ครับ ฟาวล์ครับ เพราะว่าเขา
เขาเลยเขาออกมาเลยหกเมตร

ถ้าดูจาก ภาพนะครับ ครับ ขาซ้ายนะครับ
ลองอีกทีครับมีโอกาสแก้ตัวครับ
ระยะเดิมตัวตัวอัดลูกนี้โอ้เซฟได้ครับ แม่
ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้ครับจากจังหวะสำคัญ

ต้องบอกว่าทางรุสตัมเองก็นิ่งพอนะครับ
แต่เดินบนเลยครับแล้วเล่นเราแก้เพลสดูดิครับ
มีอาการสายยังเข้าทางของมูฮัมหมัด
โมฮัมหมัดขวามีครับเลือกให้ซ้ายแล้วโดนชัยยิง
โห สุดๆเลยครับขวาลูกนี้ของรอชัยจูวงสุขครับ โอ
ประตูที่สองของเขาใน รายการนี้เลยครับ
โอ้ไม่ใช่ว่าเป็นสุภวุฒิยิงนะครับ
หน้าตาอาจจะคล้ายกัน ใช่ครับใช่แต่ก่อนเล่นหน้าเป้าเหมือนกันด้วยครับ
ดูเลยครับจังหวะของมูฮัมหมัดให้มาแล้วยิงจังหวะแรกเลยครับ
โอ้โหยิงต้องบอกว่าเด็ดขาดมากนะครับ
นี่ครับโอ้โห เลือกยิงต้องบอกว่าตัดสินใจดีมากครับ
ยิงจังหวะแรกเลยช้ากว่านี้นี่มุมอาจจะหมดได้เลยครับ
ลูกที่สามครับในรายการนี้กับการเล่นสองสมัยนะครับ
จังหวะยิงไกล นั่นนะครับโอ้โหแม่มุมนี้มามายังไงครับเนี่ย
โอ้โหประตูไล่ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งต่อสองครับ
อย่างที่บอกไว้ว่า ยังประมาทไม่ได้นะครับ
แล้วฟรีคิกระยะแบบนี้ถือว่าอันตรายครับสำหรับทีมระดับเอเชียแบบนี้
วิ่งเข้ามาซัดเลยครับ ดูช่องโอ้โหเหมือนจะยกขาแล้วก็
เดี๋ยวดูอีกทีครับเหลี่ยมโอ้โหยิงยากนะครับ
แต่คือมันล่อมาหมดจริงๆเลยครับก็ต้องให้เขา หนึ่งต่อสองแล้วครับ
ยิงบอลเผาเวลาไปครับพรมงคลศรีทรัพย์แสง
ทิ้งบอลไปลุ้นข้างหน้าแล้วก็ จบ ยี่สิบ นาทีแรกครับ

ยี่สิบ นาทีแรกที่คุณภาพเลยนะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับ ไทยขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ นะครับก่อนที่อุซเบย์จะ
ได้มาคืนในช่วงท้ายอีกหนึ่งประตูแล้วครับ

โมฮัมหมัดได้พลิกแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห สุด
สุดเลยครับโอ้โห ยอดเยี่ยม

หาจังหวะยิงของ มูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับ

ดูครับการให้บอลมาโดนเก็บได้แล้ววนครับ

โอ้โหเอาไม่อยู่เลยครับทาง

นิดนึงนะครับทำให้ผู้รักษาประตูเขาก็เสียจังหวะไปด้วยนะครับ
ตีรณชัยตามอยู่ครับแล้วโชลิเชฟได้ยิง
ไม่มีคนเคลื่อนไปช่วยนะครับ ตันอยู่ข้างซ้ายหมดก็ต้องใส่เลยครับ
เราเองก็ตามตัวดีนะครับ ใกล้ๆจุดเดิมครับ คิกอินอีกหนึ่งครั้ง
ยัดเข้ามาลูกโอ้โห ไม่มีใครตามทางพรมงคลเลยครับ
แล้วดูพรมงคลแม่จังหวะเปิดอาจจะย้อนหลังไปหน่อย
ชนเสาอีกแล้วครับจังหวะของทางยูนูซอฟ โอ้
เปิดมาแล้ว ได้ดวลแบบ เหน่งๆคนเดียวเลยครับ

ชัยวัฒน์ พรมงคลยัดฝากเป้ามาเจษฎา

แม่กัดจะทำเหมือนเกมที่แล้วครับ
ลูกเก่งเลยครับฝากมาเลยครับ
เดี๋ยวจัดการเองครับนี่ครับคึงแล้วจะตอกส้น

อ้าวจ่ายลูกนี้คืนโอ้ขอบคุณครับเลยครับชัยวัฒน์
ให้ต่อกลับมาเลือกมาที่อภิวัตรเหยียบแล้วเข้า
อีกทีหนึ่งดึงจังหวะใส่โอ้โหไม่ได้ครับ

โอ้โห ลูกนี้ครับโอ้โห sound effect ดังๆเลยครับ อย่างก็ อย่างก็ผีจับยัดเข้าไปเลยครับ
โอ้โหยิงมันดีเหลือเกินเลยครับพรมงคล ประตูที่สองของเขาในรายการนี้ครับ
ในปีนี้ด้วยครับ ดูครับจังหวะก่อนหน้านี้ยิงมาก่อนนะครับ
เซฟทีแรกไปก่อนแล้ววิ่งเข้ามาตรงนี้ของพรมงคลโหหลุดมาจากจอเลยครับ
ดูอีกทีตรงนี้วางเท้าเต็มข้อครับโอ้โห หมดสิทธิ์ที่จะเซฟได้เหมือนกันนะครับ
จังหวะนี้ของรุสตัมอุมารอฟ คือบอลมันแรงมากเลยครับ บอลยาวครับของทางพรมงคล
โอกาสเป็นของอดิลอฟยิงจังหวะนี้ก็ออกแรงเซฟครับเช็คระยะไม่ชัวร์ปัดดีกว่าครับ
ถือว่าวางเท้ายิงได้ดีเหมือนกันเลยครับ วิ่งออกมาแล้ว อัดเลยครับทางอดิรอฟ
อาดิลอฟให้ต่อมา เราได้จิ้มครับโชดิเชฟโอ้เขาก็มาเป็นชุดเหมือนกันครับ

ตรงนี้เหมือนเราจะ ประกบ ตัว เราเสีย สมาธิ
แล้วก็เราคือจังหวะในช่วง สองสาม นาทีที่เราก่อนเสียประตูเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สบาย ต้องใจเย็นมีสมาธิดีๆ ครับอ้าวบอลทางเลือกของเรามาบ้างครับได้คืนหรือเปล่า

กลับมาเหลือสองสกอร์เกมทีมไทย
ไม่งั้นเกมตื้อเข้าทางยกเลยเจษฎา

ครับถามหาประตูก็มาแล้วครับ

ประตูที่ห้าของเราในเกมนี้นะครับ

ยูนุซอฟให้เอาเลยครับจะมาตัดได้อภิวัตเล็งแล้วยังมงฉลับชนเสาครับโอ้โห
ถ้าไม่มงนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดๆจริงๆเหมือนกันนะครับยูนิซอฟ
อภิวัฒน์นี่ยิงดีแล้วนะครับ ดูครับจังหวะยิงแล้วนี่ครับโอ้โหปลายศีรษะนะครับถ้าบอกอย่างนี้
สวีดอฟมาที่โชดิเชฟ จะยัดตรงกลางเอาแล้วครับ ง่ายๆ เล็งลูกนี้แล้วพัดสบายๆเลยครับหกต่อ
โดยรณชัยจูวงสุขครับ อ่าวันนี้ทำสองประตูเลยนะครับรณชัย
อ่าครับต้องบอกว่าเป็นประตูปลอบใจของเขา

จะตบ ที่เสาสองด้วยการเล่นจังหวะเดียว หลายๆครั้งที่เขาเล่น power play แล้วเขาได้ลูกแบบนี้บ่อยมากใช่ ครับ ครับเป็นสูตรสำเร็จของเขาเหมือนกัน
ดัสลอน โซริเยฟนะครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นทางทีมไทย
นะครับ คว้าแชมป์ครั้งแรกในฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์ได้สำเร็จนะครับ